เอาล่ะตอนนี้นักลงทุนคนไหนที่กำลังมองหาช่องทางอยู่ว่า
ตอนนี้เหมาะแล้วหรือยังที่จะลงทุนในหุ้นหรือกองทุน
ต้องฟังในช่วงนี้นะคะสำหรับครอบครัวบัวหลวง

คุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญผู้ช่วยกรรมการ
ผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
และคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้
และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้นแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ในด้านการลงทุนตลาดหุ้นไทยเองเมื่อวานนี้เองก็ยังถือว่าแข็งแกร่งนะครับ
โดยตอนแรกแหมนึกว่าจะกระทบเยอะนะครับ
เสร็จทั้งวันเนี่ยก็ติดลบไปแค่สามจุดเท่านั้นเองนะครับ

ฝรั่งก็ยังมองว่าการลงทุนในประเทศไทยนะครับ
ยังน่าสนใจอยู่เพราะว่าเขาก็ยังซื้ออยู่ประมาณอีก สองพันสามร้อย กว่าล้านนะครับ
ซึ่งตัวเลขนี้ก็ทำให้เห็นว่าเอ๊ะประเทศไทยเองนะครับ
หรือแม้กระทั่งการลงทุนต่างเนี่ยนะครับ
ยังเหมือนว่าต่างชาติยังสนใจแล้วก็มีตัวเลขอะไรที่ทำไมทางต่างชาติ
ยังคงให้ความสำคัญการลงทุนในประเทศไทยอยู่ครับพี่นิด
ครับก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีตัวเลขของทางประเทศไทยออก
นะครับเราอาจจะรู้สึกว่าเออก็โตขึ้นนะไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเยอะ
แต่ถ้าเราไปดูตัวเลขของต่างประเทศผมให้เปรียบเทียบนะครับ
วันนี้เรามาอัปเดตกัน ในส่วนของสิงคโปร์เนี่ยประกาศตัวเลข
ในเรื่องของยอดค้าปลีก นะครับมันสะท้อนในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย
จับจ่ายใช้สอยเป็นไงบ้างครับ ของคนในสิงคโปร์ นะครับ
ปรากฏว่าลดลงโตแค่เพียง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
บางมาก เก้า เปอร์เซ็นต์ บางมากนะครับ เทียบ กับก่อนหน้านี้โตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
อืม นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัวเลขของทางด้านเกี่ยวกับเกาหลี
ใต้ นะครับส่งออกเนี่ยตัวเลขของเดือนเดือนกรกฎาคม
อืม ออกมาเนี่ยติดลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งออกติดลบทางฝั่งเกาหลี
ใช่แล้วก็นำเข้าเนี่ยครับติดลบไปสิบสามเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นถ้าเรามาเทียบกับตัวเลขของประเทศไทยเมื่อวานเนี่ยแม้ว่าตัวเลขส่งออก
ไตรมาสสองออกมาเนี่ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้อันนี้โตมากกว่าที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาด
ฉะนั้นเลยทำให้ตัวเลขที่ออกมาดีเกินคาดเนี่ยไปกลบกระแสหมดเลย อืม
เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญเลยในช่วงนี้
อันที่สองเลยก็คือเรื่องของการจับจ่ายของประชาชนทั่วไปเนี่ย

อันนี้น่าจะเป็นจากในส่วนของความแห้งแรงที่ตอนแรกเมื่อต้นปีเรามีเนี่ย

ครับ การเกษตรเรารู้สึกว่าจะค้าขายสินค้าเกษตรดีขึ้นบ้าง ดีขึ้น ราคาสินค้าเกษตรดีขึ้นบ้าง
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมคิดว่าด้วยความที่อัตราดอกเบี้ยมันอยู่ระดับต่ำนะครับ
ธนาคารเฉยเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนอยากจะจับจ่ายใช้สอยหรือลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันก็ประกอบกับในส่วนของเจ้าของสินค้า
เรียกว่าใช้ก่อนผ่อนทีหลังเนี่ยมันศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ
ตรงนี้มันก็ทำให้คนรู้สึกว่าเออมันไม่มีภาระไง
แทนที่ว่าจะเอาเงินเก็บไว้ใช้จ่ายสักนิดนึงนะ
ตรงนี้ก็ทำให้บรรยากาศการลงทุนในตลาดทุนดูดีขึ้นด้วย
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ย
เราบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลของการ ประกาศงบการเงินไตรมาสสอง
ก็ต้องบอกว่าตัวเลขของบริษัทโดยส่วนใหญ่นะครับ
ที่ไม่รวมน้ำมันปิโตนะครับ เป็นไงครับ
ออกมาเนี่ยโตขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างเลยที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย
เราพูดกันว่ามีบริษัทที่สะท้อนในเรื่องของการบริโภคใช่ไหม
ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเลขยอดขายเนี่ยดูแบบ

นะครับตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่าทำให้บรรยากาศการลงทุน
บรรยากาศของเรียกว่ามองเรื่องจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันก็สนับส

แต่ปรากฏว่าในตัวไตรมาสสองที่ผ่านมาก็เติบโตได้ดีเหมือนกัน

มาทั้งกลุ่มเนี่ยโตกว่าคาดด้วยซ้ำไป
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับเรียกว่านักลงทุนระมัดระวังนะครับเพราะกลัวเรื่องฟองสบู่

นะครับแต่ว่าตัวเลขของงบการเงินที่ประกาศออกมาก็ยังดูโอเค นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือบริษัทอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราเนี่ยพยายามที่จะเร่งเร่งโอนด้วย อืม

นะครับเพราะว่าไม่อยากจะแครี่นะครับในส่วนของตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ

อ่าคือใช่คนที่ยังไม่ได้โอน นะครับยูนิตพวกนั้นเนี่ยเขาอยากที่จะลดลง นะครับตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ทำให้คุณปิ๊กเห็นในเรื่องของตัวเลขยอดขายกำไรของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ อ่า อืม

ครับนะครับก็อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมสบายใจขึ้นไง

เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราบอกว่าเม็ดเงินฝรั่งเข้ามาซื้อเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะ

ให้นักลงทุนคงจะมั่นใจในเรื่องของการถือลงทุนในตลาดทุน
หลายคนบอกว่าตอนนี้ตลาดขึ้นมาโอ้โหเยอะนะต่อเนื่องนะดัชนีตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเนี่ยแพงไหมครับพี่นิดในสายตาของพี่นิด
ต้องบอกว่าถ้าเราเทียบกับช่วงสามสี่ปีที่ผ่านมา
เอาราคาเทียบกับกำไรแล้วอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง
แต่ว่าถ้าเราดูในเชิงของระบบการเงิน ก็ต้องบอกว่าอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันเมื่อเทียบกับ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเยอะ นะครับ
ตรงนี้ก็เลยทำให้ผมคิดว่ามันยังมีผลนะ ที่จะทำให้คนเนี่ยมองในเชิงของการเปรียบเทียบผลตอบแทนแล้วเนี่ย
ตลาดหุ้นเลยอาจจะดูน่าสนใจกว่า
แต่นี้เรามาดูเนี่ยในหุ้นหลายบริษัทคุณปิ๊กเชื่อไหมว่าแม้ว่าตลาดจะขึ้นมาปัจจุบันที่เราคิดว่าสูงนะครับ
แต่ถ้าเราไปดูเนี่ยเรายังมีหุ้นหลายบริษัทที่เทรดกันเนี่ยอัตราเงินปันผลประมาณ สี่ถึง

อันนี้ก็ถือว่าดีกว่าเงินฝากเนี่ย สามสี่ เท่าไง
ก็ไปฝากนี่ตอนนี้ก็จุดห้าบ้างหนึ่งเปอร์เซ็นต์บ้าง
มาลงทุนบริษัทที่ดีนะครับจ่ายปันผลในระดับที่โอเคได้ถึง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ก็ถือว่าอันนี้ทำให้ตลาดทุนก็ยังดูมีเสน่ห

ก็เราจะเห็นแล้วนะครับว่าต่างชาติรอบนี้ก็คงจะมากันอย่างในต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็การลงทุนในตลาดหุ้นไทยก็ยังดูเหมือนยังน่าสดใสอยู่นะครับ
ก็ขอขอบพระคุณนะครับกลับไปทางห้องส่งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะคุณชัยพรแล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วยค่ะ
เอาว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเราเนื้อหอมสุดๆไปเลยนะคะ

แล้วก็เรียกว่าต้องคอยดูด้วยนะคะ
ถึงตรวจสอบเรื่องของความผันผวนในเรื่องของตลาดทุนด้วย